จะสั่งอยากถามที่

อ้าวทำไมยายไม่ใช้มะละกอตำอะ

ก็พี่เขาสั่งไปเนี่ย เออสรุปแล้วมีเปล่า
จะกินอะไร อ้าวกูขายส้มตำจะกินตำแตง ตำแตงอะ

ก่อนจะกินส้มตำยายโชว์ตำ
โชว์ตำแบบไมเคิลได้ไหมยาย ได้ได้ได้ได้
โชว์ ตามแบบไมเคิล ฮะ ลองดู ลองดูอะทำตำตีให้หน่อย
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงตึงตึง กิสซี่ ฮิรุบิ อาวาชูรุเว็บ วิธีโลแอ

ปาปี

แล้วจะร้องทำไมเขาจะโชว์นี่จะร้องร้องเบา ร้องเบา

มแทม แทมแทม แทม แทม แทมแทม แทม ดู ลำบาก
แทม แทมแทม

ยายตัวรอได้ไหมตัว

แทมแทม แทมแทม
เขาบอกว่าขายส้มตำมะละกอ

ของเพื่อน ไหนเพื่อน เพื่อน เนี่ย
บอกว่ามีมะละกอมันไม่มีแตง

ยายขายของมันต้องครบสิต้องครบ
เออก็มันมีแตงแต่มันช้ำยายไม่กล้าเอามา
เอ้าแล้วทำไมแตงช้ำอะ สงสัยแตงมันอกหักมั้ง

ตำแตงไม่มี ทำไมอะ
ถ้าเองเอาแตงมาขายให้ยายยายก็จะซื้อถึงจะตำให้ได้ เฮ้ย
เฮ้ย ของเรา มีเปล่า เออ เอาแล้ว ได้เงิน แน่ๆได้เงินแน่ๆ
ยายเพิ่งขายของมาด้วย เอาไว้ เอ อ เอาละ มีเงินมีเงินมี เงิน ยาย เผื่อใคร สั่ง ตำแตงยายก็ทำให้กิน
ว้าย โถลูกเล็กจัง

เฮ้ย คุณยายเนี่ย
คุณยาย หมายถึงแตงหมายถึงแตง
อ๋ออันนี้เป็นแตงกวาครับราคาไม่แพง
เพราะดูแล้วคุณยายเนี่ยก็น่าจะซื้อได้เพราะ

หอมมากเลยนะหอมถึงเขาลูกนู้น

ยาย นี่ แตงโมตอร์ปิโด นี่

อันนี้ก็กินได้ด้วยและไม่แพงด้วย

ถ้าดมปุ๊บว่าแตงโมจริงหรือเปล่าลองดมดู

ผมอยากให้ยายกินแตงโม

อุ้ยแหลมเลย

เฮ้ย พี่เชื่อหรือเปล่า พี่เชื่อหรือเปล่า แล้วมัน ไม่เชื่อหรอกเป็นไปไม่ได้ ไม่เชื่อ

ชอบเลย เอาเอาไม่ต้องคิด
ดูเจ๊ ดมปั๊บเป็นจินตลาทันที
ย

เอามาเอามาเอามานี่ แต่ ฮะ เก่งไหม ยาย ผม

มุกอะไรของมึงเนี่ย อ๋อ

แน่ดมปุ๊บเป็นอ่างเถิดเทิง

ปึ๊บ ไม่เห็นมีอะไรเลย

ของผมถูกกว่า อันนี้ถูกกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว

ถ้าสุก สุดอะยายถึงจะซื้อ เออ
เฮ้ย เฮ้ยแล้ว ตกลง เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นน่ะสิ แตงสามแบบเนี่ย
ส่งแบบอ่างเถิดเทิง เอาเป็นเรื่องแล้ว

บอลบอกเขาพอทั้งวันก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วตกลงนี่แตงจ๋าแบบนี้นะ
แบบไหนราคาถูกที่สุด
เอาล่ะสิครับคำถามข้อแรกของน้องอิง
แตงสามชนิดดูท่าจะไม่ง่ายซะแล้ว
แต่วันนี้เวลาหมดซะก่อน
พรุ่งนี้มาลุ้นกับน้องอิ๊งกันต่อ
แต่ที่ไม่ต้องลุ้นเลยนั่นก็คือ
คำถามของคุณผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมสนุกกันเถอะอยากแจก
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านแม่ลาปลาเผา
จังหวัดสิงห์บุรีสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่งปลาช่อนแดดเดียว
สอง แกงป่าปลาช่อน
ส้มตำปลาช่อน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์

ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า
บาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

หน้าตาพี่ยอมแพ้แต่รักแท้และซื่อสัตย์พี่จัดเต็ม

จะเหมือนโจรแต่ก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น

กลัวแบบว่าเอาไปไว้ที่บ้านแล้วแบบ อะไรนะ

โปรดติดตามตอนต่อไป